ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะคุณผู้ชมมาเริ่มต้นกันที่แม่ชีหนิงปณิตานะคะ
ที่ได้เข้าพิธีบวชชีไปเมื่อหลายวันก่อน
เพื่อเป็นการน้อมถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้านั่นเองค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะแม่ชีนิงปณิตาเนี่ยครองสถานะแม่ชีนุ่งขาวห่มขาว
ตั้งใจปฏิบัติธรรมที่เสถียรธรรมสถาน
และได้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ถึงเหตุผลที่ตัดสินใจละทางโลก
เพื่อหันหน้าเข้าสู่ทางธรรมอย่างเต็มตัว
เป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ณวินาทีเดียวที่บอกว่าตัดสินใจอยากจะบวช

คิดแต่แค่เรื่องงานจะเคลียร์ยังไง
เราเองเราก็อยากที่จะร่วมบวชกับแม่ชีทุกท่าน
เพื่อถวายให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

บางครั้งเราคิดว่าตัวเราเองเนี่ยทุกข์แล้ว
ทุกข์ของเราบางทีมันก็เบาบางเนอะ
ทุกข์ของเราเราถือเอาไว้เราว่ามันหนัก
แต่คนอื่นเขามองทุกข์เราเขาก็มองทุกข์เราเบา
หลายอย่างที่ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยที่จะทำได้

คุณจินเองก็ได้พาลูกมาทำ

เราก็ใช้วิธีถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบว่า
ร้อนก็กลับไปอย่างนี้เดี๋ยวตามกลับไปเอง
ตอนนี้เราก็จะเป็นแบบขอบคุณนะเจ้าค้าที่สละเวลาพาลูกมา
เพื่อนก็ดีใจเจ้าค่ะก็ดีใจ น้ำตาไหล
เราก็ถามว่าเป็นอะไรเขาก็บอกว่าเขาก็ปลื้มใจ
เขาก็ไม่คิดว่าผู้หญิงที่แบบเรารักสวยรักงามมากเนอะ
บางคนก็ฟังแต่ประสบการณ์เราที่เราไปเป็นมุมบู
ก็มีมุมดีบ้างคนเราทุกคนมีทั้งดีทั้งไม่ดี
แล้วเราก็ไม่อยากคาดหวังกับเราว่าเราออกไปเราจะเป็นผู้ประเสริฐ
เราจะเป็นคนดีขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
แต่เราเชื่ออย่างหนึ่งว่าเราจะมีสติได้เร็วขึ้น
จริงแล้วแม่ชีนิงปณิตาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่า
เหนือจากการน้อมถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้ว
การบวชในครั้งนี้เนี่ยยังเป็นการบวชเพื่อที่จะทดแทนคุณบิดามันดา
และเพื่อที่จะต้องการเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องนิริน

การทำสิ่งดีอีกหนึ่งอย่างนะ
เราก็จะเห็นน้องนิรินนะคะให้กำลังใจคุณแม่ตลอดเลยค่ะ
ก็อยู่ในช่วงทุกตอนสำคัญที่คุณแม่บวชชีด้วยนะคะ
ใช่แล้ว ค่ะค่ะ เห็นแบบนี้ก็น่าปลื้มใจจริง ๆ ค่ะ